จะพาไปดูเรื่องที่จังหวัดสกลนคร
เจ้าของร้านชำแห่งหนึ่งใจดีมาก
อยู่ก็ออกมาบอกว่าพร้อมปลดหนี้ให้กับลูกค้า
ที่เคยมาเซ็นมาติดหนี้ที่ร้านเอาไว้
เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ลุกขึ้นมาปลดหนี้ให้ลูกค้าแบบนี้
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
โอ้โหคุณผู้ชมเป็นที่ฮือฮามากกับความใจถึงของเจ้าของร้านร้านนี้ก็คือร้านร่มเย็นนะคะอยู่ในอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนคร
ทางร้านเขาออกประกาศใหญ่โตแบบตะกี้เลย
เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปี ร้านร่มเย็นอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนคร

ทางร้านจึงขอประกาศยกเลิกหนี้ที่เป็นการเซ็นของที่ร้านหรือการยืมเงินสดของลูกค้าที่มีกับทางร้าน
ลูกหนี้ที่ยังมีชีวิตและเสียชีวิตแล้วทุกราย

เจ้าของร้านชื่อว่าคุณสมศักดิ์กับคุณวนิดาแสงอ้นนะคะ

ในโอกาสครบรอบการตั้งร้านครบสิบปี

จะต้องคืนกำไรให้กับลูกค้าบ้าง

เขาไม่ได้ต้องการจะทำเพราะว่าอยากจะเป็นกระแสหิวแสง
โด่งดังอะไรนะเขาต้องการทำบุญเท่านั้นนะคือการยกหนี้ให้อะ มันทำไมรู้ไหม มันจะไม่คาใจซึ่งกันและกัน ยังไง จะได้แบบว่าไม่ต้องมีอะไรติดค้างซึ่งกันและกัน
ลูกหนี้เองทั้งตัวเขาเองแล้วตั้งแต่เปิดร้านมาเขาบอก
เขาไม่เคยทวงหนี้ใครเลยจริงส่วนโครงการแบบนี้
จะมีอีกหรือไม่เจ้าของร้านตอบว่าเดี๋ยวขอคิดดูก่อน
แต่ที่แน่ลูกค้าเก่าที่เคยยกหนี้ให้ครั้งนี้จะไม่ให้เซ็นแล้ว
คือไม่งั้นคุณก็จะรู้ว่าคุณจะทำแบบนี้ได้ไง
จะไม่ให้คุณไปเซ็นไว้แล้วนะคะถ้าเกิดลูกค้าเก่าจะมาซื้อของเงินสดนะคะ
จ่ายเบื่อทวงนะคะใช่ค่ะสำหรับใครที่จะเอาแนวคิดแบบนี้ไปใช้
ลองดูกันได้ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะคะ จะได้หมดหนี้หมดกรรม
เมื่อไหร่คุณจะยกหนี้ดิฉันให้อะโอ้ย จะต้องตามทวงกันต่อไปแหละ
จะได้ไม่คาใจ เป็นหนี้เป็นเวรกรรมชีวิตกันไปอย่างนี้แหละ